เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากเช่นเคยในเช้าวันศุกร์แบบนี้
เชื่อว่าหลายคนอยากจะเป็นนักลงทุนอยากจะได้เงินแต่มองว่าไม่มีทุน
จริงแล้วมีทุนเพียงเล็กน้อยก็สามารถจะลงทุนได้
แต่ว่ามีเงินอย่างเดียวเราอาจจะลงทุนไม่ประสบความสำเร็จ

วันนี้มาคุยกันกับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมครับเป็นผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง

ครับสวัสดีครับ ต้องขอเรียกว่าคุณแพทย์นะฮะ
ถ้าเกิดว่าผมคุณผู้ชมอยากจะเป็นนักลงทุน
แต่งบประมาณมันมีนิดเดียวจะทำยังไงดีครับ

เวลาไปคุยเหมือนคือบางคนบอกชัดดาวน์ไปเลยนะ
เรื่องการเป็นนักลงทุนเนี่ยบอกเฮ้ยนักลงทุนเรื่องของคนรวย

เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นคนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้นแต่จริงมันไม่ใช่
ไม่ใช่จริงการเป็นนักลงทุนเนี่ยผมว่ามันเป็นอาชีพที่ที่เป็นอาชีพเสริม

เพราะทุกอาชีพเนี่ยเวลาเราแก่เนี่ยตังค์เราน้อยลง

คือยิ่งแก่เรายิ่งแรงเราน้อยลงเราทำรายได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยถูกไหม

อาชีพนักทุนเป็นอาชีพเดียวที่มันสวนทาง

ไม่สังเกตนักทุนมีสิ่งที่เหมือนกัน
ดูหนึ่งอย่าง ผมจะขาว

ผมใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วคือถ้ายิ่งรวยนะผมจะยิ่งขาว

มันเลยต้องมาถามว่าแล้วนักทุนมันเริ่มยังไง
คนส่วนใหญ่บอกว่าต้องรวยก่อนแล้วค่อยมาลงทุน

เพราะผมเห็นหลายคนบางทีแบบเก็บตังค์จนเกษียณเลยอะ

พอพอมีตังค์เกษียณมาเนี่ยเอาเงินมาเข้าตลาดหุ้น

ใช่ใช่ผมถึงบอกว่าจริงการลงทุนมันคือมันคือทักษะ
ทักษะแปลว่าอะไรทักษะแปลว่าฝึกฝนได้

การลงทุนเนี่ยมันก็เหมือนการทักษะคืออะไร
ทักษะเช่นทักษะว่ายน้ำ ทักษะขี่จักรยาน ทักษะจีบสาว
คือไม่มีใครเป็นตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมฮะ
ไม่มีไม่มีพวกนี้มันคือทักษะคือการฝึกฝนได้
แต่สังเกตไหมว่าไม่ว่าจะเป็นขี่จักรยานนะหรือว่าว่ายน้ำ
แล้วก็จีบสาวด้วย ถูกไหม คือต้องเจ็บทั้งทั้งทั้งสามอย่างอืม อืม
อกหักต้องรถล้มต้องจมน้ำก่อนถูกไหมฮะ
ถูกต้องคือมันไม่ใช่แบบว่าคุณมีตังค์เกษียณมาแล้ว
คุณเข้ามาป๊าบแล้วคุณจะประสบความเร็จทันที
ไม่ใช่ มันเลยต้องอย่างแรกสิ่งที่ต้องเข้าใจในการลงทุน ครับ
มันต้องเริ่มจากการเข้าใจว่าการลงทุนมันคือทักษะ
พอเป็นทักษะเราเป็นทักษะเนี่ยเราต้องฝึกฝนทักษะตั้งแต่
ตั้งแต่ยังไม่มีเงินว่างั้นเถอะนะครับเป็นข้อที่สองนะครับ
ถามว่าทำไมต้องฝึกฝนทักษะตั้งแต่ยังมีเงินน้อยๆ หรือไม่มีเงิน
คือการลงทุนหลายคนไปคิดว่ามันต้องเริ่มจากเงินหมื่นเงินแสน
จริงไม่ใช่นะครับอย่างวันนี้ยกตัวอย่างอยากจะลงทุนแบบเสี่ยงน้อยเนี่ย

คือพูดง่ายๆคุณถือแล้วไม่ขายเลยนะ
คุณสามารถส่งตัวนี้เป็นมรดกให้ลูกหลานได้

คำถามคือบริษัทใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย

เพิ่มสิครับ อ่า ถูกต้องครับ แน่นอน ถูกไหม เออ
ดังนั้นก็การแต่ถามว่าตรงนี้เริ่มเท่าไหร่
หน่วยละ สิบเอ็ด บาทตอนเนี้ย
บาทขั้นต่ำซื้อร้อยหน่วยก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ย

นั่นแปลว่าอะไรวะนั่นแปลว่าหญิงทุกคนเนี่ยสามารถเป็นนักลงทุนได้ อ่า
และการเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยหลายคนไปนึกว่า
เฮ้ยเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยต้องโอ้โหต้องรวยเปล่า

อย่างไปสาขาธนาคารกรุงเทพอย่างเงี้ยบอกเปิดบัญชีหุ้น

แล้วจะลองซื้อสักเนี่ยจะลองซื้อสักพันบาท

มันเป็นการฝึกทักษะ นะครับ อืม
แล้วพอฝึกทักษะฝึกไปเรื่อยเราจะเก่งขึ้นเรื่อย
คือเริ่มต้นให้น้อยก่อนแล้วก็เจ็บน้อยก่อนใช่ไหม

แล้วค่อยไปเจ็บหนักอีกทีนึงก็ได้หรือเปล่าหรือจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้ใช่ไหมฮะ
คือมันก็อย่างที่บอกคล้ายขี่จักรยานถามว่าไม่ขี่ได้ไหมได้
แต่แต่ประเด็นคือชีวิตคุณ คุณไม่อยากได้อีกหนึ่งอาชีพเหรอที่ที่ตอนแก่มันรวยเพิ่มขึ้น

เพราะทักษะที่สำคัญเนี่ยที่อยากให้เข้าใจการเป็นนักทุน
หลายคนนึกว่าทักษะการเป็นนักลงทุนคือโอ้โหต้องเกิดมาแบบไม่เก่งไม่ใช่อย่างนั้น

คือการเข้าใจว่าการการซื้ออะไรก็ตามเนี่ยซื้อสิ่งไหนก็ตามเนี่ย
ซื้อแล้วสิ่งนี้มูลค่าต้องเพิ่มขึ้น
แปลว่าอะไรป่ะแปลว่าจริงๆการเป็นนักลงทุนเนี่ยไม่ใช่แค่หุ้นนะ ครับ
พระเครื่องก็ได้ ของเก่าก็ได้ เออคือได้ทุกอย่าง อืม ครับ
แต่สังเกตไหมคนส่วนใหญ่เวลาได้เงินมาเนี่ยได้เงินมาพอจ่ายไปซื้อของเนี่ย ครับ
ส่วนใหญ่ซื้อของที่มูลค่าลดลง อ่า
แปลว่าอะไรแปลว่าเงินได้มามีแต่หมดไป
ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนเนี่ยไม่ใช่แค่หุ้นนะ
ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยคุณได้เงินมาเนี่ยคุณมาซื้อของที่มูลค่าเพิ่มขึ้น
เช่นคุณซื้อของสะสม ถูกไหมซื้อพระเครื่องรุ่นอะไรก็ตาม อืม
คือพูดง่ายๆคือเราเราการเป็นนักลงทุนเนี่ยการคือการรู้จักซื้อของที่มูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา

มันไม่ใช่แบบเราเรามาถึงเราเห็นแบบโอ้โหของ
แบบคือเอางี้ถ้าจะเป็นนักทุนเนี่ยคุณต้องเป็นคนซื้อของมือสองเป็น
ต้องมองเป็น คนซื้อของมือหนึ่งมือสมัครเล่นหมด
ถูกไหม คุณซื้อของมือหนึ่งมีมีแต่ขาดทุนนะ ซื้อกระเป๋ามือหนึ่งขาดทุน ครับ
ซื้อรถมือหนึ่งขาดทุน แต่ถ้าซื้อมือสองอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาดทุน
แต่การแต่แต่การซื้อของมือสองเนี่ยคุณต้องมีทักษะ ในเรื่องนั้นๆ ถูกไหม ครับ อืม
คุณซื้อของมือสองมาโดนหลอกไงดูของผิด ดูเจอของปลอม ถูกไหม
ดังนั้นไอ้ทักษะตรงนี้แหละมันคือทักษะการเป็นนักลงทุน
และทั้งหมดทั้งมวลและทักษะที่เราพูดถึงมาแล้วคุณผู้ชมเขาจะเข้าถึงตรงนี้ได้ยังไงฮะ
ก็มาสมัครที่บัวหลวงได้เลย นะครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะครับถ้าใครสนใจ ครับ
ก็ค่าสมัคร สองพัน บาท นะครับแล้วเงินตรงนี้ เอาไปบริจาคให้มูลนิธิพระดาบส ทั้งหมด
นะครับนั่นแปลว่าได้ความรู้ได้บุญโอ้โหเป็นไงล่ะ
คืออยากอยากลงทุนอยากมีความรู้ใช่ไหมแต่นี้แถมบุญไปด้วย ครับ

แล้วเชื่อว่า สองพัน ที่สมัครไปมันจะได้กลับมามากกว่านี้แน่นอนใช่ไหม
มันมากกว่าแน่นอนเพราะคุณได้บุญได้บุญได้ความรู้
ผมว่าคุณผู้ชมมีคำถามว่าสมมุติฉันไปสมัครแล้วฉันเริ่มเนี่ยสองพันบาท
สิ่งที่มันจะตอบกลับมาผลตอบแทนอนาคตระยะยาวมันจะกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมว่าอย่างนี้คนที่คนที่เข้าใจเรื่องการลงทุนเนี่ยแล้ววางเงินทำงานเป็นเนี่ย
ตอนเกษียณเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยเขาจะรวยกว่าคนที่ไม่รู้จักการลงทุนเนี่ยประมาณ สิบ เท่า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ น้อยมากครับ

คือสมมติบางคนเก็บเงินทั้งชีวิตมา

คือถ้าเกิดเริ่มเร็วก็ได้เงินเร็ว
คือเริ่มเร็วมันจะมีทักษะไง

อย่างคนซื้อของเก่าอะโอ้โหถ้าคุณซื้อของเป็นนะ ครับ
บางทีของนี้เหรอซื้อของนี้ซื้อมาบาทหนึ่ง

เพราะอะไรเพราะว่าคนคนส่วนใหญ่เนี่ย

ตรงนี้ถูกไหมซื้อซื้อเก็บ อ่าซื้อเก็บ อ่า

แต่ว่าพอทักษะเพิ่มขึ้นเนี่ยคราวนี้เรา

จะเข้าถึงข้อมูลนี้ทักษะนี้ได้ช่องทางไหนนะฮะ

ใช้เงิน สองพัน บาทเท่านั้นแหละ นะครับครับ

และอนาคตจะมีเงินหลักล้านในบัญชีแน่นอน
ความรู้นี้ จัดไปเลย

ใครที่อยากจะมีเงินเอาไว้ในช่วงยามเกษียณ